ค่ะและจากรายงานสดนะคะเราก็จะได้เห็นมาลัยคล้องคอเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
รวมถึงเครื่องแขวนค่ะซึ่งถือว่าเป็นงานหัตถสินไทยที่ทรงคุณค่า
แล้วก็ได้รับการสืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะการทำงานหัตถศิลป์ครั้งนี้นะคะ
ก็ทำโดยหลายคณะนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเครื่องแขวนโครงดาวที่จัดทำโดยคณะครูและนักเรียนโรงเรียนสตรีวัดระฆัง
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะและหลังจากที่จัดทำเสร็จสิ้นแล้วก็ส่งมอบให้กับกองทัพเรือ
เพื่อนำไปประดับคอเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ในการถวายเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณี

ริบบิ้นสีแดงขนาดพอเหมาะถูกนำมาพับเป็นดอกคาด้วยความประนีตงดงามตามแบบฉบับงานหัตถศิลป์ไทย
ดอกคาแต่ละดอกจะถูกหุ้มด้วยเปลือกดอกรักที่ทำมาจากผ้า
และคั่วชะบาประดิษฐ์ที่ครั้งนี้เพิ่มความสวยงามให้พลิ้วไหวเหมือนดอกไม้จริง
ด้วยการนำผ้าสีเขียวที่ตัดแต่งอย่างบรรจงมาหุ้มทับ
ชิ้นงานแต่ละชิ้นทั้งดอกรักอุบะขาเดียวทัดหูดอกสีแดงและสีเหลือง
ที่จัดทำโดยคณะครูและนักเรียน
จะถูกนำมาร้อยประดับตกแต่งบนโครงดาวหกแฉก
ที่ถือเป็นเอกลักษณ์เครื่องแขวนของโรงเรียนสตรีวัดระคัง
และเพิ่มความงดงามยิ่งขึ้นด้วยการเย็บดิ้นสีทอง
แขวนหรือพวงกลางขนาดยี่สิบแปดนิ้ว
ประดับตกแต่งเรียบร้อยแล้ว
จะถูกนำมาผูกเข้ากับมาลัย
ที่มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนิ้วเส้นรอบวงสิบแปดนิ้ว
แกนในของมาลัยตัดเย็บด้วยผ้าตาดสีเหลืองทอง
ด้วยนุ่นเพราะมีน้ำหนักที่ดีและคงทน
จากนั้นปักด้วยดอกรักเทียมลายสี่ก้านสี่ดอกคลุมอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อประกอบสองส่วนเข้าด้วยกัน
ก็จะได้มาลัยคล้องคอเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ที่จะอันเชิญไปเทียบที่ท่าราชวรดิต
ในการถวายเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษตามโบราณราชประเพณี
ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน
เป็นเวลานานถึงหกสิบปีแล้ว

รับผิดชอบจัดทำมาลัยประดับคอเรือพระที่นั่ง
ในพระราชพิธีสำคัญต่าง
รูปแบบที่จัดทำได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
และครั้งนี้มีครูปรานีเขียวฉลัว

ที่เคยถวายงานจัดทำมาลัยประดับคอเรือพระที่นั่ง
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก รับหน้าที่ถ่ายทอดงานหัตถศิลป์
ก็จะมีพวงดอกไม้ในในส่วนของหกมุมตรงนี้นะคะ
เราก็จะเป็นลักษณะที่ที่เราจะร้อยไม่เหมือนใครค่ะ
พอเราเห็นปุ๊บเราก็จะ รู้เลยว่า
นี่คือ ของโรงเรียนสตรีวัดระคังเราค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะใช้สีสดนะคะ

เวลาที่อยู่กลางแม่น้ำนะคะ
ก็เลยต้องใช้สีที่สดนิดนึง
เราเคยจะปรับไปเป็นสีที่อ่อนกว่านี้
แต่ว่าพอมองไกลแล้วถ่ายรูปมา
กับเรือพระที่นั่งเขาจะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเข้ากันนะคะ
เราก็เลยต้องใช้ที่มองแล้ว
สีที่เข้ากับเรือพระที่นั่งค่ะ
อกจากความสวยงามและโดดเด่นของศรีมาลัย
ที่เลือกใช้โทนสีแดงและเหลืองทองแล้ว
สิ่งที่ครูปรานีเน้นย้ำกับนักเรียนทุกคน
ที่ได้ร่วมลงแรงทำงานฝีมือในโอกาสสำคัญนี้
คือการทำด้วยความประนีตเรียบร้อย
เพื่อให้งานมีความแข็งแรงคงทน
สามารถรองรับแรงลมขณะที่เรือพระที่นั่ง
ลอยล่องอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาได้
เมื่อทราบข่าวว่าสตรีวัดระคัง
ได้รับภารกิจในโอกาสสำคัญอีกครั้ง
สินจนาจิรเกียรติครูวัยเกษียณ
จึงขออาสาช่วยเหลือ
ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในพระราชพิธีสำคัญ
ก็โดยเฉพาะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นงานแรก

เขารู้สึกจะภูมิใจมาก
เพียงแค่มาลัยคล้องคอเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนสตรีวัดระคัง
ยังได้จัดทำเครื่องแขวนประดับบุษบก

สำหรับเด็กนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา
แต่สุจิราบุญสง่าก็บรรจงร้อยดอกรัก
ประกอบชิ้นงานด้วยความตั้งใจ
ก็ยากค่ะ แต่จะใช้เวลามากกว่าค่ะ
จะใช้เวลานานในการทำค่ะ
เพื่อความปรานีตของชิ้นงานด้วย
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ
ที่มีส่วนช่วยในงานสำคัญครั้งนี้ค่ะ
การประดิษฐ์มาลัยประดับคอเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์

ภูมิใจของคณะครูอาจารย์
และนักเรียนโรงเรียนสตรีวัดระคังทุกคน
ที่ได้แสดงออกถึงความจงรักพักดี
ผ่านงานหัตถสินไทยอันงดงามนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน